ส่วนอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะก็มีผู้ก่อเหตุเนี่ยแอบปีนเข้าไปในบ้านของนักธุรกิจนำเข้าอะไหล่รถยนต์ชาวจีนแล้วก็กวาดทรัพย์สินมีค่าไปได้หลายรายการเลยค่ะแต่ว่ากล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้เช่นเดียวกันไปดูค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบริเวณบ้านเลขที่ สองสองสองทับหนึ่งสามหก ภายในหมู่บ้านสิริสาเขตเทศบาลเมืองหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรี
จับภาพเอาไว้ได้ขณะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายอายุน่าจะสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ก่อเหตุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น

เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็พบกับนายวินหลัวสัญชาติจีน
ซึ่งเขาเป็นเจ้าของบ้านพักยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
บอกว่าตัวเองมีอาชีพเป็นนักธุรกิจนะ
นำเข้าอะไรรถจากประเทศจีนนะ
แล้วก็ส่งเข้ามาบริษัทผลิตรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งเลยนะ
สำหรับทรัพย์สินที่หายไปก็คือ
กระเป๋าสะพายหลังสีดำ
ซึ่งภายในกระเป๋ามีเงินสดจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
มูลค่าประมาณหกหมื่นบาท
แล้วก็ยังมีเอกสารสำคัญส่วนตัวอีกหลากหลายรายการนะคะคุณ
เขาก็เลยอยากวอนให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามจับชายคนเกาะเหตุ

เพราะว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นนักธุรกิจนะ
มาประกอบอาชีพในประเทศไทย
แล้วจู่เจอเหตุการณ์แบบนี้เขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
อยากฝากถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยของในหมู่บ้านด้วย

ควรให้เข้มงวดกว่านี้
ตรวจตราให้มากกว่านี้คนเข้าคนออกเพราะว่าเขารู้สึกและอันตราย

ซึ่งขณะที่ตำรวจจะสอบสวนเขาลงพื้นที่ในการตรวจสอบ

ห่างจากบ้านเกิดเหตุห้าหลัง
ไปพบกับกระเป๋าของคุณวินเนี่ย

วางอยู่ที่พื้นข้างบ้านพัก
ที่ไม่มีใครพักอาศัยอยู่

แล้วก็เอกสารสำคัญต่างที่อยู่ภายในกระเป๋าค่ะ
แต่เงินสดจำนวนหนึ่งหมื่นบาท

เอกสารกับแล็ปท็อปไม่ได้เอาไปด้วย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมหลักฐาน

เพื่อจะหาเส้นทางการหลบหนีของผู้ก่อเหตุนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดเลย

ไปเจอของที่คนร้ายทิ้งไว้
ซึ่งรู้ว่าเส้นทางหลบหนีของคนร้ายน่าจะเป็นแบบไหน
เพราะว่ากล้องวงจรปิดในบ้านก็เห็นหน้ารูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย

ก็ระมัดระวังกันให้ดีแล้วกันคุณผู้ชม